รียบร้อยแล้ว เรื่องราวของระเบียบวิธีการเลือกตั้ง ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็ส่งให้กับบรรดาสโมสรสมาชิกได้ตรวจสอบกัน ว่าหลายคน ครับ อืมนะ

ได้ศึกษาแน่นอนดังนั้นใช้เวลาตรงนี้สั้นและการพูดคุยกัน
การมองวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นี้จะเป็นอย่างไรเกี่ยวกับการเลือกตั้งนะครับ
ตอนนี้แขกรับเชิญทั้งสามท่านอยู่กับเราแล้วนะครับ
ท่านแรกนะครับ คุณวัชระกนิกาสวัสดีครับ
อันนี้เป็นอุปนายกในทีมของบิ๊กหอยธวัชชัยสัจกุลนะครับ
ส่วนท่านนี้ ครับ มาเข้ามาคนเดียว

ไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยวนะ ไม่พูดรายการกัน ครับ คนละเวทีฮะ
ท่านสุดท้ายนะครับคุณวินิตศศินินนะครับ
เป็นหนึ่งในผู้สมัครแล้วก็เป็นอดีต

สวัสดีครับ ครับ สวัสดีครับ

ก่อนอื่นคงต้องให้คุณพินิจ นะฮะ ครับ

ในฐานะที่คนที่เคยทำงานในฐานะของเลขาธิการของคณะกรรมการกลาง
จริงๆเนี่ยให้เล่าตั้งแต่ต้นเลยว่าการทำงานตั้งแต่แรกมาเลยเนี่ย
มีอยู่หลายข้อนะฮะ ค่ะ
แรกก็คือมีอำนาจตามข้อบังคับของสมาคมข้อที่ สามสิบห้า
ข้อที่สามสิบห้าก็ว่าด้วยเรื่องของสภากรรมการ ครับ
ข้อที่สองก็มาให้มาดูว่า สามสิบ เสียง ซึ่งมีการร้องเรียนไป อืม
นะฮะ อ่า ที่ได้ มาครั้งก่อน ครับ คือก็มีคน ทางบ้านเราเนี่ยร้องเรียนไป อ่า
ว่าไปดูซิว่า มาตามข้อบังคับหรือไม่ อืม ครับ
ถ้ามีข้อบังคับนะครับ
ข้อถัดมาก็เป็นเรื่องของอะไรเราไม่ค่อยได้คุยกัน
ก็คือเรื่องของระเบียบวิธีการเลือกตั้ง ครับ
แล้วก็สุดท้ายก็คือว่าให้ คณะกรรมการชุดนี้
จัดการเลือกตั้งสภากรรมการชัดเจน
และไม่มีสิทธิ์ที่จะไปยุ่งเกี่ยวกับงานของทางด้านเลขา
เช่น งานทางด้านการแข่งขัน ครับ
เพราะว่าสองประเด็นนี้ไม่ได้อยู่ใน

เรื่องพวกนี้ไม่ไม่ไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยว
นั่นก็หมายถ้าผมตีความก็คือว่ายุ่งเกี่ยว
เฉพาะการเลือกตั้ง สภากรรมการครับ
แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยการดำเนินการ

ได้ทำการประชุมกันแล้ว

ในเรื่องนี้เนี่ยไปยังไง
ก่อนอื่นก็ต้องทราบก่อนว่าจะมีอยู่สองฝ่ายนะ
ก็มีสอง สอง สองท่านกับสองท่าน

ครับ ครับ แล้วก็มีผมเป็นเลขานุการ
การประชุมก็เป็นไปตามปกตินะครับ
ว่าเราขั้นแรกเราก็ร่างระเบียบวิธีการเลือกตั้ง ครับ

ตามข้อบังคับที่มีอยู่นะฮะ

ก็ดำเนินการมาตามนั้นก็ไม่มีอะไร
เพื่อที่จะเอามาใช้เป็นระเบียบวิธีการเลือกตั้งวันที่

ให้ต้องเป็นไปตามระเบียบข้อบังคับ

แรกเลยห้ามข้อแรกเลยใช่ไหมฮะ

เมื่อมีการถามไปเรื่องนู้นเรื่องนี้ว่า

ครับ ก็ตอนที่ดำเนินการกันนะการประชุมกันน่ะทาง
คุณวินิตเองก็มองว่าเขาก็ไม่ได้แตะข้อบังคับอะไร
แต่หลังจากนั้นเหตุการณ์มันเปลี่ยนไปเพราะว่าคุณพินิจตัดสินใจลา
หลัง จากดำเนินการไป จน เสร็จสิ้นกระบวนการเนี่ยนะฮะ ลาออกไปแล้วก็มาเป็นหนึ่งในแคนดิเดตของผู้สมัคร ครับครับ ครับ ครับ

จากนั้นมันเป็นยังไง
เท่าที่ออกมาแล้วได้สังเกตการดูว่า
คือผมลาออกเพราะว่ามันเสร็จแล้ว

ผมก็เลยบอกว่าเรียนท่านว่าท่านก็เรียบร้อยแล้ว

ท่านก็ประกาศการวันเลือกตั้งได้

ที่ควรจะทำ

และถ้ามีการได้มาซึ่ง สามสิบ เสียงถูกต้องหรือ

ว่าให้เป็นไปตามกระบวนการนั้นหรือไม่

แต่ว่ามาใช้เหตุผลอื่น
ซึ่งเป็นเหตุผลซึ่งเกิดขึ้นประมาณกลางเดือนพฤศจิกา

ก็คือทางกรกฐรับรองว่าข้อบังคับถูกต้อง
ทุกคนก็ตีความว่าเมื่อกรกฐรับรองว่าข้อบังคับถูกต้อง

ทางฟีฟ่ารับรองสมาคมรับรอง

ฉะนั้นก็เป็นการรับรอง สามสิบ เสียงไปด้วย ครับ
ซึ่งซึ่งจริง ๆ แล้วถ้าถามผมเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกัน
เพราะ สามสิบ เสียงเป็นเรื่องที่ฟีฟ่าไม่เคยมายุ่งเกี่ยว
กรกฐไม่เคยสั่งมีคนไปสังเกตการณ์
ไม่ได้ระบุไว้ในข้อบังคับด้วยว่าจะต้องมี
คือหลายคนก็เข้าใจตลอดเวลานะครับว่า

ตามที่มีผู้ร้องเรียนว่ามันไม่ถูกต้อง
ซึ่งขณะนั้นเนี่ยทางทางสมาคมเองก็บอกว่าถูกต้อง

ฟีฟ่าก็บอกก็ไปดูเรื่องนี้แล้วกัน

ผมก็เชื่อว่าเหตุผลนั้นมันทำให้ถึงเกิดมีวันนี้ยุ่ง

คุณวินิตเป็นคนหนึ่งที่ออกมาแย้งว่าจริงๆแล้วเนี่ย
เสียงเขาไม่ได้ให้ไม่ได้ให้มาเลือก
แต่เขาให้ไปตรวจสอบดู อ่า มันเหมือนกันการข้าม กระบวนการไป ว่าถูกต้องไหม อืมคือคือจะจัดก็ใหม่ก็ไม่มีปัญหาหรอก
แต่ว่าต้องตรวจสอบดูก่อนว่ามันถูกหรือผิดถูกไหมครับ
เพราะว่าถ้ามันถูก

ว่าจะต้องนำสามสิบเสียงนั้นมาใช้ในการเลือกตั้ง

วันที่ สิบเอ็ด กุมภา อ่าเขา
ชัดเจนฮะชัดเจนครับ
หรือว่าถ้าไม่ถูก

แล้วก็ให้เลือกตั้งตามข้อบังคับนั้น

มีครับ ถูกต้อง ถูก ที่แยกย่อยไปอันนี้อันนี้แฟนบอลก็อาจจะ
รู้บ้างไม่รู้บ้างนะครับมา ครับครับครับ

นะครับ ผมฟังคุณวินิตพูดแล้วเนี่ยครับ
ผมมีความรู้สึกนะครับว่ามันมีสิ่งที่

การที่เราจะมองอะไรเนี่ย
ตำรวจต้องมองก่อนนะว่ามันถูกต้องไม่ถูกต้อง
พวกผมตำรวจเนี่ยถ้าไม่ถูกต้องเนี่ย

อืม ฮะ ว่าอันนี้ไม่ถูกต้อง เหมือนคดีต่างๆเนี่ยคดีที่จะจัด

หลายคดีที่ผ่านมาแคลรี่แอนเนี่ยผมอยู่ในเบื้องหลังเหมือนกันนะ

สมาคมมวยนะสังเกตตอนนี้มีสมาคมมวย
สมาคม เทนนิส ครับ

เริ่มมาแล้วเริ่มมา แล้วมี ปัญหาแล้ว อืม อืม

เบื้องหน้าเบื้องหลังโดนสมาคมมวยก่อนเนี่ยสี่ปีนะครับ อืม

อยู่สมัยสมัยท่านพลตรวจโทชะลอเกิดเทศเนี่ย

เคยเขียนด่าผมด้วย ผมผม ผมบอก ตรงนะเพิ่งเห็นตัวจริง วันนี้เองผมเห็นตัวจริงวันนี้เอง แต่ผมบอกตรงว่าความถูกต้องเขาเขียนถูกความถูกต้องนะผมก็ยืนยันว่า วันที่ผมจะถามว่า เดี๋ยวอันอันนี้คือ จะอันนี้อันนี้อันนี้ เดี๋ยวนะอย่าใช้สิทธิ์ พาดพิงพาดพิงนะอันนี้ อ่า อ่า ครับ
คนนี้ใครเนี่ยชื่อบีวังกงใช่คนนี้

เป็นอย่างนี้คือความเป็นอะไรทั้งหมดพี่
ใช่ไหมครับคุณไตรภพถูกไหมฮะ ถูกครับ

อยากให้แฟนบอลทั้งหลายนะครับ

ในอ่างของราชมังคลาเนี่ย
กี่หมื่นกี่แสนที่เสียเงินไปดูกันเพื่อความสะใจ
เพื่อความสุข แต่วันนี้มันการเลือกตั้งไอ้

มันไม่สุขแล้วมันเกิด

คุณคุณดูปาวุ้นจิ้นของไทยรัฐมีไหมปาวุ้นจิ้นอะ

การที่พี่แห้วมาลงสมัคร

ท่านเสโตเนี่ยพูดชัดเจนนะ
พลเอกสุวุฒิมหาลมว่าผู้สมัครท่านหนึ่ง

ผมก็เข้าใจว่าหมายถึงพี่แห้วเนี่ย
มาสร้างเงื่อนไขให้มันเกิดขึ้น
เรื่องนั้นเรื่องนี้นำไปสู่เรื่องของ

บอก พลเอกสุรวุฒินะฮะมหาลมนะท่านนะฮะคิดเห็นไง

แล้วผมก็รู้ท่านยังไงเบื้องหลังท่านเป็นยังไง

เบื้องลึกก็รู้ แต่ไม่พูด ครับ

อืมผมเรียนฟังตรงนี้มีปัญหาแล้ว
ผมรู้ผู้สมัครของชุดของใครก็ตาม
แต่ มีส่วนที่ท่านรู้

ไม่บอกเอ่ยชื่อนะฮะ แต่จะลืมว่า ครับ ค่ะ

ได้ฟังก่อน มวยนี่สำคัญมาก ครับ

แล้วก็ตำรวจอะอีกคนหนึ่งอะ วิจารณ์

ทำกันมาเหมือนกับฟังฟุตบอลเนี่ยเหมือนกันพี่พี่วินิต ครับพี่ครับ
ทำฟุตบอลทำมวยมันเป็นแบบนี้กันเลย
พลเอกทวีปผมไม่ช่วยตรงนี้ด้านนี้เลยผมเลยไม่ได้

แต่ว่าเกิดอะไรขึ้นกับพลเอกทวีปอะตอนนี้ ต่อสู้มาสี่ปีเต็มๆนะครับ
เหมือนกับบอลเนี่ยเหมือนกับมวยเลยนะ มีการร้องเรียนคนภายในไทยคนในไทยเนี่ยแหละ
ร้องเรียนไปฟีฟ่า ร้องว่าคุณวรวีอย่างงู้นอย่างนี้ อืม
อันนั้นเขาร้องให้ไอบ้า ร้องไอบ้านี่ร้องไอบ้าเลย
บ้าก็คอยตามไอ้ฝ่ายสนับสนุนในไทยก็โอ้โหเอาเลยเฮไปด้วย อืม
ไม่มีใครช่วยพลเอกทวีปเลยพลเอกทวีปสร้างความสุขมาเท่าไหร่
กี่เหรียญทองใช่ไหมครับสนามบินเหรียญทองมารับคนมาเต็มแน่นเอียด
เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วหมด ตอนนี้มวยเหลือกี่รุ่นครับ
ก็เพราะเรื่องอย่างนี้ นี่มาบอลอีกแล้ว ผมก็ต้องมาเจออืม
คนต้องลงมาสิครับเงื่อนไขอะไร ความไม่ถูกต้องต้องลง อืม
ตำรวจต้องลงมาดู ความทุกข์สุขของบอลมั่งเป็นไงมั่ง อืม
แฟนบอลผมเยอะเนี่ย ผมต้องดูแลแฟนบอลเท่าไหร่ อืม

ไอ้ที่ท้าพลเอกสรวุฒิมาสาบาน
ไม่มา ไม่กล้าท้า
ท้าหน่อยสิแต่พรุ่งนี้นะครับสามเอ็ด

มาสาบานกันหน่อยครับว่าท่านมาด้วยมีนอกมีในหรือเปล่านะครับ
ยืนยันว่าจะไปนะครับวันพรุ่งนี้นะครับ

ผมรู้ว่าพี่แกล้งแซวผมครับ ครับเชิญเชิญที่วัชระบ้างนะครับ

เคลิ้มเคลิ้มตามคุณธวัชชัย นะฮะว่าเอ่อว่า

ผมโชคดีที่ได้เห็น

ได้เห็นจุดที่น่าจะเป็นจุดเปลี่ยนผ่าน
ที่สำคัญจุดหนึ่งของสมาคมฟุตบอล

ที่จริงถ้าเราเริ่มจับสัญญาณ
ก็เป็นอย่างที่ท่านรองแห้ว

ในกีฬาหลาย ๆ ประเภทแล้ว ครับ
สมาคมฟุตบอล ผมขออนุญาต

ผมต้องยอมสารภาพตามตรงว่าผมเพิ่งเข้ามาใหม่ผม อืม

แต่นั่นคือระดับนโยบายเราไม่เคยลงมาลึกตรงนี้
แต่สิ่งที่ผมอยากเสนอและอยากมองอยากนำเสนอแล้วก็อยาก
จะให้ ประชาชนหรือใครก็แล้วแต่ที่มองที่อาจจะไม่รู้ลึกเท่าพวกเราเนี่ย นะครับให้มองก็คือว่า ผมว่า อืม

และเป็นบรรทัดฐาน นะในในทุกเรื่อง ครับ ครับ
ไม่ว่าจะคนที่ฟ้องคนนั้นจะฟ้องด้วย
เหตุผลเพื่อจะได้ประโยชน์สำหรับตัวเอง

อย่างทุนว่าอย่างพี่พินิจฟ้องหรือแม้ทั้งคุณบิ๊กหอยฟ้อง

เพราะว่าเพราะว่าพูดตรงนะครับผมผมพูดแล้วอย่าอย่าโกรธนะครับ
เสียงอาจจะพอเลือกพอสมมติว่ามีการเปลี่ยนแปลงจริง

หรืออานิสงส์ที่รองแห้วจะได้

อาจจะไปสำหรับไปอาจจะสำหรับทีมอื่นก็ว่ากันไป

ฉะนั้นผมมองอย่างนี้ครับว่า ผมกำลัง

อยากให้มีเลือกตั้ง สิบเอ็ด หรือว่าให้เลื่อนไป

ถ้าพรุ่งนี้พี่ไปไหว้พระแก้วมรกฏนะครับ
ช่วยภาวนาให้มีสิ่งที่ถูกต้อง
เกิดขึ้นกับวงการ ฟุตบอลไทยเสียที กีฬาครับ
เพราะว่าคือถ้าเลือกวันที่สิบเอ็ด

ฉะนั้นอาจจะบางอย่างอาจจะอาจจะติดคิด

เหมือนกับบอกว่าสมัยหนึ่งเรามีเคยการเลือกตั้ง

ผมกลัวว่าถ้าเสโตหรือคณะกรรมการดัน
ให้มีการเลือกตั้งในขณะที่ยังมีความขัดแย้งกันสูงมาก
แล้วเป็นเป็นเราเราเราพูดกันได้ครับเป็นความขัดแย้งของสองค่ายที่
น่าจะถ้าทั้งคู่เนี่ยจับมือกันนี้
ผมว่าวงการฟุตบอลไทยไปโลดมากๆ
คือถ้าดันให้มีการเลือกตั้งในวันที่สิบเอ็ด
คำตอบที่ทุกคนไม่ไม่ไม่ต้องพวกเราหรอกครับ
คำตอบที่ทุกคนที่เห็นอยู่ก็คือรู้ว่า

แล้วมีประโยชน์อะไรถ้าถ้าถ้าคนที่ชนะแล้วจะต้องต้องต้องมีงานงอกออกมาอีกอีกอีกมากมาย
ผมไม่รู้ล่ะก็หนึ่งหนึ่งนะฮะอาจจะบางคนอาจจะบอกว่า
ถึงชนะเลือกตั้งแล้วกว่าคุณจะฟ้องผมกว่าจะรู้เรื่องรู้ราวเป็นปี
หรือหลายเดือนผมทำงานได้ไม่จริงหรอกครับ
ทำงานคุณทำงานในขณะที่มีเสียงกลด่าหรือมีเสียงสงสัยของประชาชน
ถ้าคนที่ไม่ได้อยู่ในแวดวงอย่างพวกเราเนี่ยไปนั่งถามประชาชนสิฮะ

คำตอบแรกเลยทำโพลร้อยร้อยร้อยโพลหรือร้อยสำนักก็ได้
ความขัดแย้ง ข้อสองผลประโยชน์ ตอนนี้ฉะนั้นก็ต้อง อืม
เราก็ต้องใช้ผมยังบอกเลยว่าผมยังบอกกับตัวเองว่าวัชระเองโชคดีเหลือหลายที่เองได้มาได้มาลงในสมัครครั้งนี้ได้เห็นทุกอย่าง ดุเดือดและก็เหี้ยมโหดกว่าการการเลือกตั้งในวงการเมืองอีกครับ ครับ
ฉะนั้น คำตอบก็คือผมอยากเห็นเลือกตั้ง สิบเอ็ด ไหม อืม
อยากครับถ้ามันทุกอย่างมันจบมันหมายถึงว่ามันจะเป็น

แต่สำหรับส่วนตัวผมผมคิดว่าไม่มีทางเคลียร์ อืม อะ

อยู่ในสายน่าจะมีโอกาสได้ฟังก่อนอันนี้นะครับ

โทษท่านอดีตโฆษกพูดเนี่ยชัดเจนเลย

ถ้าได้ไปแล้วไม่สง่างามอย่าได้เลยครับ

คือยืนยันถ้าเกิดวันนั้นที่สิบเอ็ดอาจจะหลังได้
ยืนยันว่าก็จะไม่รับตำแหน่งแล้วก็อยากให้กลับมาตรวจสอบระเบียบ

บอกตรงๆเลยมันมันยังเป็นอะไรเขาเรียกคาใจของคนทั้งประเทศ
คาใจของผู้สมัครทั้งหกคนอย่างเงี้ย คาใจของคณะกรรมการการเลือกตั้งเนี้ยหรือคาใจกับ หน่วยงานหรือกองเชียร์หรือนักฟุตบอลทั้งประเทศเนี่ยผมว่าไม่สง่างาม

แล้วนี่คือวงการ กีฬาไม่ใช่วงการอะไรเลยนะครับ ครับครับ

สรุปคือเรื่องของใบมอบอำนาจนะครับ
คือครั้งก่อนก็เคยมีใช้กันแล้วมีปัญหาเหมือนกันไม่แพ้กับครั้งนี้

ต้องบอกว่าชัดเจนแล้วกัน นะครับเพราะนั้นยืนยันครับว่า
อยากให้ทุกคนเนี่ยหันหน้ามาอย่างที่ท่านอดีตโฆษก
กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาท่านวัชระกนิกาพูดนะฮะ
หันหน้ามาคุยกันก่อนดีไหมผมก็บอกไปแล้วผมก็นำเสนอไปแล้ว
เอาร้อยกว่าสโมสรเนี่ยมาประชุมกันสักวันหนึ่งเอาไหมโห
เลยว่ากติกากลางจริงมันคืออะไร เราเลือกตั้งเลยครับ
ไม่ว่าใครแพ้ชัยชนะนี่คือกีฬาครับ นะครับ อืม
แต่ว่ากับกฎกติกามันต้องทุกคนแล้วก็ผู้สมัครทุกคนรับได้ด้วย
ครับ ถ้าอย่างเงี้ยจบครับ ถ้าไม่งั้นเลือกตั้งเนี่ย
ข่มขืนให้เลือกตั้งไปวันที่สิบเอ็ดนะครับมันก็ไม่จบฮะ
อย่างที่ทุกคนทราบดีมันจะมีผลข้างเคียงตามมาแล้วอะไรครับ
วงการฟุตบอลมันก็เดินหน้าไม่ได้ นะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือจุดหนึ่ง อืม
ซึ่งก็อยากจะขอร้องทุกฝ่ายทุกภาคส่วนนะครับ หันมาทำกติการะเบียบข้
บังคับให้มันถูกต้องแล้วก็ถูกใจทุกคนแล้วก็ ลงเลือกตั้งครับ
อืมมันจะได้มีความสง่างาม เกิดขึ้นตรงนี้ ครับ ค่ะ สง่างามถูกต้องครับ
เพราะนี่คือวงการกีฬาครับ อืม นะครับอะผมกลับมาที่วินิตอีกทีหนึ่ง
คำถามที่แฟนฟุตบอลหลายคนค้างคาใจรู้จริงรู้ไม่จริงไม่รู้อะ
แต่เขาบอกว่าถ้าไม่ได้เลือกวันที่สิบห้ากุมภาพันธ์เนี้ย
เกินไปเนี่ยนะสิบ เอ็ดไม่ได้เลือก แล้วเกินสิบห้า deadline เนี่ยอา ครับ
ทุกคนกำลังเข้าใจแบบนี้นะครับ ครับ
คุณวินิตอธิบายนิดนึงฮะ
คือไม่ไม่มีระบุที่ไหนนะครับ

ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ นะครับ อืม
ซึ่งเป็นวันสุดท้ายที่คณะกรรมการชุดนี้

แล้วก็เหตุผลที่สำคัญที่ต้องเสร็จในวันที่ สิบห้า
เพราะฉะนั้นก็จะใครที่เป็นนายกก็จะไปลงคะแนน ครับ

ก็ คือ เพราะฉะนั้นในตรงตรงนี้เนี่ยผมผมผมผมว่า
โดยเฉพาะผู้ที่ดูแลผู้ที่เกี่ยวข้อง นะฮะ อืม
ไม่ว่าจะเป็นสมาคมเองหรือทางคณะกรรมการเองเนี่ย
ไม่ควรจะพูดเรื่องพวกนี้เลย นะ
คือตอนนี้มัน เป็นกระแส อ่า ใครจะพูดให้พูดไปแต่ ว่า
คนที่ดูแลไม่ควรจะพูดเรื่องนี้
แต่เขาก็ยกเรื่องนี้มาอยู่เป็นประจำ

ผมก็เพียงแต่ว่าไม่ควรจะพูดเรื่องพวกนี้หรอก
มันไม่มีอะไรเขียนที่ชัดเจนนะฮะ
ถ้าคุณทำกอคุณก็ต้องโดนแบน
คุณทำขอคุณก็ต้องโดนแบนมันไม่มีครับ
มันอยู่ในดุลยพินิษฐ์ว่าเกิดอะไรขึ้น
แก้ไขได้ไหม ไม่ไม่ ครับ
ไม่มีครับผมก็ไม่เห็นว่าที่ไหนจะต้องโดนกันถึงขนาดนั้นครับ อืม
ทำได้ไหมครับ พี่มวยอะ เชื่อได้
มวยข่าวออกมาเลยปล่อยข่าวมาเลยมวยโดนแบนแน่
แล้วแข่งได้ไหมยังแข่งได้ไปชกกันอยู่เลย
มันยุ่งไม่ได้ทั่วโลกเขาไม่เคยมายุ่ง

กฎหมายของเขาเลยนะผมพูดตรงนี้
ถ้าแบนก็การเมืองเข้ามาแทรก อ่า
ต้องชัดเจนเลยว่ามีการเมืองเข้ามายุ่งเกี่ยว กับการฟุตบอล อืม

สองตัวนี้ก็เป็นเรื่องของการนำกกต.
หรือสมาคมไปสู่ศาลในประเทศ
แทนที่จะไปฟ้องร้องไปที่คาส

ตรงนี้ก็อาจจะ
ไม่ได้พูดคำว่า นะฮะ

มันก็เปิดกว้างๆอยู่แล้วถูกไหมครับ

จะไม่มีการเขียนหนึ่ง สอง สามเป็นอย่างนี้อะไรมันไม่มี

ก็เดี๋ยวต้องไปไปต่อสู้กันต่อในวันที่สิบเอ็ดนะครับ
ผมก็เชื่อว่าคนที่คิดว่ามันอาจจะยังมีข้อน่าสงสัยอยู่
ขอสักครึ่งนาทีได้ไหม สามสิบ โอเคได้เชิญเชิญครับ
นาทีอันนี้เป็นความฝันของผมนะฮะ
ผมโยนทิ้ง ผมโยนลงมาบนโต๊ะเนี่ยความฝันของผมอย่างนี้ครับ
ผมมองว่าการต่อสู้ทั้งหลายทั้งปวงวันนี้ที่มันดุเดือดเข้มข้น
แล้วก็สู้กันทุกวิถีทางทุกแท็กติกทุกข้อกฎหมายที่ที่เกิด
ทุกข้อกฎข้อกติกาที่เกิดขึ้นทุกวันนี้

จบง่ายผมลองหลับตาแล้วก็ลืมตาแล้วก็มโนนะฮะ

ผมไม่ต้องพูดชื่อนะครับผมว่าพวกพี่รู้หมดว่าใครเป็น ใครบ้าง ครับ
ผู้หลักผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่สองฝ่ายของวงการฟุตบอลเนี่ย
เดินเข้ามาหากัน เมื่อกี้ท่านอาจารย์ชาญวิทย์พูดถึงร้อยกว่าสโมสรคุยกัน
นั่นก็ระดับหนึ่ง แต่อีกระดับหนึ่งถ้าเกิดมีผู้หลักผู้ใหญ่ของวงการฟุตบอล ครับ
ผมไม่ได้พูดถึงวงการอื่นเลย ที่เกี่ยวข้องกับวงการฟุตบอลไทยยุคนี้แหละ สอง ครับ อืม
บิ๊กเท่านั้นคุยกันปึ้ง
ใครที่เคยเหยียบตีนกันที่เคยไม่อภัยกันหรืออะไรต่างๆ
ถ้าทั้งสองท่านสามารถคุยกันได้แล้วผมก็มโนต่อของผมเล่นๆว่า
เกิดมีสมาคมฟุตบอลเอ่อปลองดองเอ่อนายเอ่อเกิดมีนายกสมาคมฟุตบอลปลองดองแห่งประเทศไทยเกิดขึ้น
โดยแบ่งผมก็หลับตาผมไม่รู้นะฮะข้อเท็จจริงว่ากติกงกติกาทำได้หรือไม่
ง่ายๆนะฮะ สัดส่วนกรรมการก็แบ่งคนละครึ่ง ครับ
แล้วก็บริหารกันสักสักสมัยหนึ่งหรือสองสมัย
แล้วก็ว่ากันใหม่คือระหว่างสองสมัยสองสมัยก็ไปนั่งจี้หรือแก้กติกาไอ้ที่มันไม่ชัด
ที่มันที่มันมีปัญหากันทั้งหลายปวงเอาให้จบซะไม่งั้นก็อย่างนี้นะครับ
ฝ่ายหนึ่งได้อีกฝ่ายหนึ่งก็โดนเหยียบเชื้อจมธรณีแน่นอนแน่นอน
แล้วก็แล้วก็คนไทยก็ไม่ happy ขอบคุณนะ แต่
ผมดูแล้ว กติกามันชัดแต่คนไม่ยอมรับเท่านั้นเอง นะครับ ครับอืม
แล้วผมเนี่ยนะอย่างที่ท่านวัชระพูดนะครับ
ผมบอกตรงนะครับว่า คติพจน์มีอยู่แล้ว
ปกป้องฟุตบอลไทยปราศจากการเมืองครับ

อ้าวปิดท้ายคนสุดท้ายนะครับเราจะไม่ปิดรายการเนี่ย
ให้ท่านนี้ปิดรายการอาจารย์หลังครับปิดท้ายอีกสักนิดหนึ่งครับ

นี้ก็ติดตามกันแล้วกันว่าจะเกิดอะไรขึ้น

แล้วก็เรื่องราวของระเบียบวิธีการเลือกตั้งที่ถูกต้องสักทีหนึ่งนะครับ

เราอยากให้นี่เป็นบรรทัศน์ที่แฟนบอลจะได้ปรับความเข้าใจ

แล้วก็เดินหน้าสักทีหนึ่งกับเรื่องของความขัดแย้ง

วันนี้ขอบคุณทั้งสามท่านมากเลยนะครับ